จะมาบอกเรื่องราวดีให้ฟังนะคะ
พากันไปเกาะขอบเวทีเลยดีกว่ากับสองวงล็อกนะคะ

ก็ตั้งใจมาชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ไปดูคอนเสิร์ตใหญ่เขาขนทัพศิลปินสายร็อกกันมาสามวงนะ

กลับมาแล้วค่ะจะมาเปิดขายบัตรตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะ
ยาวไปยาวไปเลยคอนเสิร์ตจะมี แปด มิถุนายนนี้ที่หาดกระทิงลายพัทยานี่เองค่ะ
และไหนก็มาเยือนไทยรัฐทีวีแล้ว
ก็เลยขอสอยพี่วงซิลมันมากันมาเลยนะคะ
พี่เขาไปติดใจอะไรที่นู่นหรือเปล่านะคะ
ไปฟังพี่วงซิลกันเลยค่ะ
เราชอบบรรยากาศบรรยากาศผู้คนแล้วก็อาหารการกิน

ทำงานที่โน่น ก็มีที่ฉีดทุกที่ครับโอเค

รู้สึกว่าลงตัวสบายมาก
นอนน้อยแต่ว่านอนนะก็โอเคอยู่ครับ
ฝากติดตามงานใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ

เป็นโปรเจคที่เป็นนำเอาเพลงไปทำเป็นซีรีส์
น่าจะแบบอีกไม่กี่เดือนนี้ครับ

คักจะยืนหาวทำไม บ้าเหรอใครหาวกำลังตกใจอยู่ว่าทำไมพี่ๆเนี่ยถึงใส่แว่นตาดำกันหมดเลยคือช่วงนี้แดดมันแรงเหรอหรือยังไง
ยังไงก็ไปติดตามคอนเสิร์ตของพวกเขากันด้วยนะคะ